คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นกับพ่อค้าขายลูกชิ้นท่านหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนคือโดนกระจกบาด
แขนด้านขวาแล้วแผลลึกเลยพี่อุ๋ยลึกถึงกระดูกตัดเส้นเลือดใหญ่อะ
ก็ต้องรีบไปส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลห่างจากบ้านสักประมาณแค่ห้าร้อยเมตร
อีกร้อยเมตรจะถึงโรงพยาบาลแต่มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะคือพ่อค้าลูกชิ้นคนนี้เขานำขึ้นรถกระบะ
แต่กลายเป็นว่าร่วงลงมาจากรถกระบะแล้วถูกรถที่ขับตามมาทับ
จนเขาเสียชีวิตอะ แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ โอ้โห
คันที่สองก็ยังชนซ้ำอีก กระเด็นมาแล้วนะนี่
คุณผู้ชมดูสิคะ ร่วงตกลงมาจากรถกระบะ โอ้โห
แล้วรถทับสองคันอะสอง
คันซ้อนอะโอ้เนี่ยนี่คือนอนนิ่งไปแล้วล่ะเนี่ยตอนร่วงตกลงไป

คันแรกคือกระเด็นไปเนอะแล้วคันที่สองก็ทับไปอีกครั้งหนึ่ง

นี่คือวงจรปิดสามแยกถนนพรมราชปากซอยเอกชัยร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ

เนี่ยค่ะคือจริงแล้วรถกระบะคันนี้นั่งกันอยู่สองคนนะที่ท้ายรถนะคะ
แล้วตัวพ่อค้าขายลูกชิ้นเนี่ยเป็นคนเจ็บใช่ไหมร่วงลงมาก่อน
เขานั่งอยู่กับลูกชายคนที่วิ่งตามมาเนี่ยคือลูกชายเขา
วิ่งตามมาดูเหมือนกับลูกชายก็ล่วงตกลงไปเหมือนกัน

ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปตรงนี้เลยคุณผู้ชมตามภาพในกล้องวงจรปิดนี้เลย
ทะเบียนเก้าเจ็ดเก้าแปดกรุงเทพ ลักษณะไม่ปิดฝาท้ายที่มันมีโครงเหล็กกั้นนะคะ

หลังกระบะก็มีรอยเลือดเนี่ยจอดอยู่ริมถนน ห่างออกไปร้อยเมตร
พบศพนายหนุนทรัพย์จันเทศอายุสามสิบหกเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดเลือดเต็มเลยนอนหงายจมกองเลือดค่ะ
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นแผลที่หน้าฝั่งซ้ายเนี่ยโอ้โหแผลเยอะมาก
แล้วก็ที่มือขวาก็มีบาดแผลลึกสะโพกซ้ายคือเนื้อฉีกขาดนอนอยู่กลางถนน
ส่วนลูกชายของนายหนุนทรัพย์อายุเพิ่งสิบสี่ขอใช้เป็นนามสมมุติ

น้องก็บาดเจ็บข้อมือซ้ายหักอาสาเขาก็รีบส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปดนะคะ

ร่วงตกลงมาจากรถกระบะได้แบบนี้คะ
คนขับกระบะคันเกิดเหตุเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตพี่อุ๋ยคุณผู้ชม

ชื่อว่านายจตุรงค์อายุยี่สิบหกปี
เขาบอกว่าเมื่อคืนพี่ชายโดนกระจกบาดแขนด้านขวาแผลลึกถึงกระดูก
จนไปโดนเส้นเลือดใหญ่เลือดออกเยอะมากต้องรีบไปส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลอยู่ห่างจากบ้านแค่ห้าร้อยเมตรนะ แต่พี่ชายเนี่ยค่ะอยู่กระบะหลังกับลูกชาย แล้ว

เลือดนองเต็มเลย
คือตอนอยู่บนรถก็เลือดเยอะแล้วนะเพราะว่าแผลที่ถูกกระจกบาดคือ

จังหวะที่ตกลงไปน้องชายที่ขับกระบะบอกว่าหรือว่าลื่นเลือดตัวเอง

เลือดมันนองท้ายเลยไม่แน่ใจว่าลื่นเลือดตัวเองแล้วตกลงไปหรือเปล่า
นะคะแล้วจุดที่เกิดเรื่องเนี่ยมันอีกร้อยเมตรก็จะถึงโรงพยาบาลแล้วอะ
วันนี้ครอบครัวไปรับศพของผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ

ภรรยาบอกให้ลูกชายคนเล็กอายุเพิ่งแปดขวบ

บอกว่าให้เรียกพ่อกลับบ้านเรานะลูก
นางสาวรุ่งเรืองอายุสามสิบสี่ค่ะคือภรรยาของผู้เสียชีวิต
เธอบอกว่าเธอกับสามีมีอาชีพขายลูกชิ้นอยู่กรุงเทพ
มาอยู่กรุงเทพเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ

สามีชอบช่วยเหลือสังคมมากนะคะ
เป็นอาสากู้ภัยเป็นอาสาตำรวจ
ก่อนหน้านี้ก็มีลางสังหรณ์เหมือนกัน
ฝันไม่ค่อยดีฝันว่าคนในครอบครัวตาย
ก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นสามีต้องมาตายแบบนี้
วันเกิดเหตุตอนกลางวันก่อนที่จะเกิดเรื่อง
สามียังเอาลูกชิ้นไปทำโรงทานให้คนกินฟรีอยู่เลย
กลับมาบ้านปุ๊บอ้าวโดนกระจกบาด
พอจะออกไปโรงพยาบาลอ้าวเกิดอุบัติเหตุ

บอกมันยากกับการทำใจจริง
แล้วก็แหมดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ชนแล้วทับแล้วแล้วหนีหายกันไปเลยเหรอ
ลูกชายพาคนอื่นเขาขี่มอไซค์มาที่บ้าน แล้วก็มาเรียกว่าแม่แม่เพราะโดนรถเหยียบหนูก็เลยขึ้นรถมอไซค์ไปกับลูก
ไปไปเห็นสภาพก็รับไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้เขาไปแจกลูกชิ้นนะคะไปทำโรงทาน
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ใครจะถือว่ามีความผิดบ้าง
น้องชายที่เป็นคนขับรถกระบะเองล่ะจะมีความผิดด้วยไหมนะคะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามรถทั้งหมดที่เกิดเรื่องตามภาพในกล้องวงจรปิดมาสอบปากคำและดำเนินคดีนะคะ
ส่วนน้องชายของผู้ตายที่เป็นคนขับรถกระบะค่ะอาจจะโดนดำเนินคดีด้วยค่ะคุณผู้ชมประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
สองคันที่ไปทับเขาท่านอาจจะไม่ทราบหรือยังไรเนี่ยยังไงถ้ารู้ข่าวแล้วก็ลองไปหาตำรวจหน่อยนะฮะ
นะคะแต่ก็มันควรจะทราบดูจากภาพแล้วชนแรงแล้วทับแบบโอ้โห
อาจจะไม่คิดว่าทับคนหรือเปล่าเนี่ยยังไงลองไปหาตำรวจดู ค่ะ